จันทบุรีครับไม้ด่างตอนนี้โอ้โหมันขโมยกันเป็นว่าเล่นนะครับ
เพราะราคาแพงคนร้ายเนี่ยไปขโมยอะไร
คนร้ายมันเห็นมันกลัวครับนะฮะแล้วดูที่มันเอามาคืนสิ
เอาแบบนี้มาคืนเขาจะยอมเหรอมันเละหมดแล้วอะ
นะครับนี่ครับสภาพต้นกล้วยที่บอกว่าราคาหลักแสน
อยู่ในสภาพเละเทะนะฮะต้นแม่พันธุ์เนี่ยนะลำต้นมันถูกตัดกลางลำเลย
ส่วนต้นเล็กที่ขุดไปนะฮะก็ไม่มีรากเอาไว้ขยายหน่อแล้ว
จึงปลูกไม่ได้แล้วพันนี้นะครับนายประภาวิทย์เจ้าของต้นกล้วย
เล่าบอกว่าช่วงตีสามของยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมดูนะฮะคนร้ายสองคนมันขับรถกระบะมาจอดริมถนนนะครับ
และเห็นที่เห็นไปนะฮะยื่นออกมานั่นคือมันเอาขนต้นกล้วยไปนะครับ
มันงัดรั้วเข้าไปก่อนงัดรั้วเข้าไปนะฮะในบ้านเขา
แล้วก็ขุดแล้วก็ใส่รถกระบะขับหนีแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ต้นกล้วยที่ขโมยไปเนี่ยเป็นต้นกล้วยสายพันธุฟลอริดา
แล้วก็มีสายพันธุ์กล้วยน้ำว้าด่างเกือบสิบต้นนะครับ
แม่พันธุ์ขนาดใหญ่สี่ต้นแล้วก็ต้นขนาดเล็กไว้ขยายพันธุ์อีก สามถึงสี่ ต้นด้วยกัน
รวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยสามแสนต้องมีนะครับ
ต่อมาก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านที่เห็นรถกระบะเมื่อกี้นะครับ
ขับผ่านต้นกล้วยเต็มกระบะหลังไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็เอาภาพมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียหาเบาะแส
วันเดียวครับคุณผู้ชมเชื่อไหมคนร้ายมันติดต่อบอก จะเอามาคืนนะ
เสียงอ่อยเลยนะจะเอามาคืนกลัวความผิด

เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดที่เอาไป ก็เอามาคืน
ว่าไปคืนที่หลังสารเจ้าแถวบ้านให้ไปให้ไปเอาคืนได้
ผมก็ไปดูก็เอากล้วยกลับมาแต่ก็สภาพคือ เละเทะเลยครับ
พี่ประพาวิทย์ไม่ยอมครับถึงเอามาคืนแต่สภาพแบบนี้นะฮะ

เอามาห้าหมื่นแล้วจะไม่เอาความนะครับ
แต่ถ้าไม่เอามาชดใช้ไม่เอามาคืนห้าหมื่นนะ

แล้วก็บอกรู้แล้วว่าหัวขโมยลายนี้เป็นใครไม่รอดแน่